ล่ะไปดูอุบัติเหตุที่กล้องหน้ารถเนี่ยเขาบันทึกภาพเอาไว้ได้หน่อยนะคะเป็นรถเบนซ์คันหนึ่งค่ะ
เกิดอุบัติเหตุเขาบอกว่ารถกระบะเนี่ยกลับรถตัดหน้าเขาแบบกระชันชิดเขาเบรกไม่ทันจริง
ภาพที่ออกมาก็นี่เลย พุ่งชนแบบจังๆเลยนะคะ
เป็นรถเบนท์ที่พุ่งชนรถกระบะที่กลับรถค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงจุดกลับรถหน้าวัดหนองรีถนนเศรษฐกิจนะคะ
ในจังหวัดชนบุรีรถทั้งคู่ก็พังเสียหายหมดเลยค่ะ
นางสาวราพรโสพิพงศ์ผู้โดยสารในรถเบนท์เนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัฐรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรีไปแล้ว
ส่วนคนขับรถทั้งสองคนทั้งคนขับรถเบนท์และคนขับรถกระบะไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดค่ะ
เอาไปฟังเรื่องจากคนขับรถกระบะก่อนแล้วกัน
นายสมจิตคนที่ขับรถกระบะเขาเล่าบอกว่า
เขาก็ขับออกจากที่ทำงานกำลังจะกลับบ้าน
พอถึงจุดกลับรถเนี่ยเขาก็มองซ้ายทีขวาทีแล้ว
ก็เห็นแล้วว่าเออไม่มีรถนะเลนส์ฝั่งตรงข้าม
ก็เลยเลี้ยวค่ะพอเลี้ยวกลับรถมาเท่านั้นแหละ
เอ้าอยู่มีรถมาจากไหนไม่รู้พุ่งชน

ไปฟังฝั่งรถเบนท์นะคะนายเอคนขับรถเบนท์ก็บอกว่า
ก็ขับรถมาทางตรงปกติพอถึงจุดเกิดเหตุอยู่
อยู่รถกระบะก็กลับรถมาตัดหน้ากระชั้นชิด
เบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างจังก็ไม่รู้มายังไงเหมือนกัน
ต่างคนต่างไม่รู้ว่าแต่ละคนมากันแบบไหน
แต่ที่แน่มาเจอกันตรงกลางนี่แหละค่ะ
ตำรวจเขาก็ต้องรอสอบสวนผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ขอดู
ภาพจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุอีกครั้งเพื่อที่
ได้รู้ว่าสรุปแล้วเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่
ดำเนินคดีกับคนขับรถได้ถูกต้องนะคะ อีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ เป็นภาพของกล้องวงจรปิดหน้าวัดไตรสามัคคีในตำบลนาวงอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
เนี่ยค่ะ เป็นภาพรถจักรยานยนต์ชนท้ายรถบรรทุกหกล้อที่จอดส่งของอยู่ข้างถนน
คนขี่เนี่ยล้มลงไปนอนหมดสติกลางถนนเลยนะคะ
ผู้บาดเจ็บก็คือนายจำนงบานเช้าอายุหกสิบเจ็ดปี
เป็นผู้พิการตาบอดหนึ่งข้างค่ะ
ก็มีบาดแผลตามร่างกายนะคะหัวกระแทกพื้นปูดบวม

หน่วยกู้ชีพอบตเขากรอบก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลห้วยยอด
แล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลศูนย์ตรังค่ะ
สำหรับสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ย
รถบรรทุกหกล้อเนี่ยจอดกินเลนไง
บางคนก็คิดว่าจอดส่งของแป๊บเดียวจอดแบบ
เอาหัวทิ่มเข้าไปนิดเดียวจอดแปะนิดเดียว
แต่คุณไม่ได้จอดชิดขอบทางซ้ายสุด

ส่วนอีกอีกสาเหตุหนึ่งที่มันประจวบเหมาะพอดีก็คือว่า
นายจำนงเนี่ยตาบอดหนึ่งข้าง
กะระยะการมองเห็นมันก็เลยอาจจะไม่ชัดเจนเท่าสองข้าง
มันก็เลยประจวบเหมาะกับกินเลนด้วย
ไม่เห็นด้วยก็เลยชนแบบนี้แหละค่ะ